เดียวกันทางฝั่งก้าวไกลเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล
แต่ปรากฏว่าได้มีการยื่นเจ็ดร่างค่ะแก้กฎหมายปฏิรูปกองทัพ
ปิดช่องทุนผูกขาดแล้วก็เชื่อว่าอันนี้ก็จะไม่เป็นอุปสรรคในการ
ผลักดันกฎหมายนะคะวันนี้ก็นำโดยนายพริศวัชรสินธุ
คุณไอติมนะคะสสบัญชีรายชื่อนะคะของก้าวไกลไปยื่นเจ็ดร่างกฎหมาย
เปลี่ยนประเทศค่ะปฏิรูปกองทัพปิดช่องทุนผูดขาด
เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณา คุณอารีเพ็ญอุตรสินรองหัวหน้า
พรรคประชาชาติเป็นตัวแทนมารับหนังสือค่ะ นายพริษฐ์บอกว่า
ภารกิจสำคัญของก้าวไกลคือการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ประเทศไทยดีกว่าเดิม
เริ่มต้นจากการขับเคลื่อนนโยบายต่างที่ให้สัญญาประชาคมไว้กับประชาชน
ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งและการขับเคลื่อนต้องอาศัยกลไกสองฝ่าย
ก็คือฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ
แม้ว่าปัจจุบันความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่บรรลุผลอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่พักก้าวไกลก็พร้อมทำงานทันที
โดยอาศัยกลไกฝ่ายนิติบัญญัติเพื่อขับเคลื่อนกฎหมาย
ส่วนการผลักดันและการแก้ไขกฎหมาย
ซึ่งพักเก้าไกลได้ร่างกฎหมายที่ต้องการขับเคลื่อน
มีเอาไว้ทั้งหมด สิบสี่ ชุด สี่สิบ กว่าร่างนะคะ
ก็อย่างเช่นปฏิรูปกองทัพปิดช่องทุนผูกขาดปลดล็อกท้องถิ่น
ยกระดับบริการสาธารณะนะคุ้มครองสิทธิแรงงาน
คุ้มครองสิทธิเสรีภาพโอบรับความหลากหลายยุติความขัดแย้ง
และแก้รัฐธรรมนูญอันนี้ยกมาให้ดูคร่าวๆ
เขาบอกว่ามีทั้งหมด สิบสี่ ชุด สี่สิบ กว่าร่าง
วันนี้จะเริ่มต้นยื่นสองชุดแรกก็คือเรื่องการปฏิรูปกองทัพ
ซึ่งก็ประกอบด้วยผลักดันกฎหมายนำไปสู่การยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร
อีกส่วนหนึ่งก็คือแก้ไขพรบระเบียบราชการกลาโหม
ยกเลิกกลไกพิเศษเพื่อให้กองทัพมีอำนาจเหนือรัฐบาลพลเรือน
ร่างแก้ไขพรบวินัยการเงินการคลัง ร่างแก้ไขพรบความมั่นคงปี ห้าหนึ่ง
นำไปสู่การยุบกอรมนและยื่นพรบยกเลิกประกาศ
และคำสั่งคอสชที่เป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
ส่วนที่สองก็คือการส่งเสริมการแข่งขันทางการค้ายกเลิกทุนผูกขาด
ผลักดันร่างพรบสุราก้าวหน้า
ส่วนการเสนอร่างปฏิรูปกองทัพจะทำให้สวที่มาจากสัดส่วนของเหล่าทัพและทหารเนี่ย
ไม่โหวตเลือกคุณพิธาเป็นนายกหรือเปล่า
คุณไอติมก็บอกว่าไม่น่าจะส่งผล
เพราะว่าทั้งหมดนั้นเป็นนโยบายที่เขาได้คุยสื่อสารกับประชาชนไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วค่ะ
จะเริ่มต้นโดยการยื่นสองชุดแรกก่อน
นั่นก็คือชุดที่หนึ่งเรื่องของการปฏิรูปกองทัพ
แล้วก็ชุดที่สองเรื่องของการส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าและการปิดช่องทุนผูกขาด
การผลักดันกฎหมายเพื่อนำไปสู่การยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหาร
และทำให้กองทัพนั้นประกอบไปด้วยทหารที่สมัครใจ
กองทัพนั้นควรอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนตามหลักการประชาธิปไตย
ยื่นพรบที่จะยกเลิกประกาศและคำสั่งคอสช.
ที่เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน
การแข่งขันทางการค้าและการปิดช่องทุนผูกขาดนั้นจะประกอบไปด้วยสองราก
ร่างที่หนึ่งซึ่งพี่น้องประชาชนหลายคนคุ้นเคยดี
ก็คือการผลักดันร่างพรบสุราเก้าหน้านะครับ
ปฏิรูปทั้งกติกาแข่งขันทางการค้าแล้วก็ปฏิรูปคณะกรรมการแข่งขันทางการค้า
ให้สามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการป้องกันการผูกขาด